มฤตยูเนี่ยมักจะทำลายของเก่า

เกี่ยวกับฉีกรัฐธรรมนูญ ไหม มีการปฏิวัติ

กับพระเกศสถิตอยู่ตรงราศีพฤษภ
อังคารเนี่ยเราหมายถึงกองทัพก็ได้

แต่ประการสำคัญคือนำหน้าด้วยดิ
ภาพปรากฏที่เห็นเห็นบาปพระเคราะห์ สององค์

มฤตยูกับราหูเนี่ย

เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการสูญเสีย ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องอุบัติภัย

ประชาชนจำนวนมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ

ผมอยู่กับอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ
นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ

ที่มีคนอยากดูดวงมากที่สุดนะ

การดูดวงแบบถูกต้องตรงตามตำราของโหราศาสตร์

วันนี้ขออนุญาตคุยทุกเรื่องนะครับอาจารย์

วันนี้เราอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์

เพื่อเผยแพร่วิชาโหราศาสตร์
และหรือศาสตร์ที่ละม้ายคล้ายกัน
ให้กับประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไป
โดยยึดถือหลักสามัคคีธรรมเป็นมูลฐาน อ่า
ทั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการทางการเมือง

ก็มี วิชาโหราศาสตร์อยู่สาขาหนึ่ง ค่ะ
เรียกโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมือง อ่า
ซึ่งเป็นโหราศาสตร์สังคมชนิดหนึ่ง ค่ะ
ที่ใช้พยากรณ์ถึง เหตุการณ์ทางการบ้านการเมืองการเมือง
ด้วยความเป็นห่วงตามหลักโหราศาสตร์แบบเป๊ะ
ใครจะขึ้นเถลิงอำนาจ
หรือใครจะลงจากอำนาจอย่างไรอ่า

แต่ก็ไม่ไปดำเนินกิจการเอง

หกสิบหก ภาพรวมนะครับสถานการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยเป็นไง บ้าง คือ
ก่อนอื่นก็ต้องมาดูภาพของดวงเมืองก่อนนะฮะ
ในขณะที่วางพระฤกษ์ฝังเสาหลักเมืองอะ
ดวงเมืองมีภาพลักษณะอย่างนี้
นี่อาจารย์ทำตารางมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็น ชาร์ตอ่า นะครับ
ก็ ลัคนาอยู่ราศีเมษ นะ ครับ
สถิตราศีเมษกุมกับพระอาทิตย์
พระอาทิตย์เป็นดาวตนุเศษของดวงเมืองอืม
แล้วก็กุมลัคนาเมืองเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็อยู่คู่กับบ้านอยู่คู่กับเมืองอยู่ยั่งยืนยงไง
คู่กับบ้านเมืองเนี่ยเรื่อยมา
แล้วก็มีดาวอังคาร กับพระเกศสถิตอยู่ตรงราศีพฤษภ ค่ะ อืม
พระอังคารเนี่ยเป็นดาวประจำตัว
หรือเรียกว่าเป็นดาวตนุรักษ์ก็ได้
หรือ เป็นดาวประจำชีพ ของดวงเมือง ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้น อังคารเนี่ยเราหมายถึงกองทัพกัน

เพราะฉะนั้นสถาบันทหารก็เป็นสถาบันสำคัญอีกสถาบันหนึ่ง ค่ะ
ของประเทศไทยอยู่คู่กับสังคมไทยเรื่อยมา
แต่ประการสำคัญคือนำหน้าด้วยดิ
ใช่ แปด ปีที่ ที่ผ่านมาก็นำหน้าอยู่ นะ นำ หน้า
นำหน้าตอนสร้างเมืองก็นำหน้า อ่า
เนี่ยเพราะนั้นดวงเมืองถ้าเป็นอย่างเนี้ย

และยังมีบทบาท คือไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ

เพราะฉะนั้นงบประมาณต่างๆ
หรือการใช้งบประมาณต่างๆ
ไปกับกองทัพเนี่ยแสดงว่า
ค่อนข้างเยอะเป็นกอบเป็นกำ
กองทัพก็เข้ามามีบทบาท

ท่านจะเห็นว่ามีเลขสามกับเลขเก้านะ ครับ
แล้วมุมตรงนี้โหราศาสตร์เรียกว่า

ศูนย์ของกำลังนะท่านเปรียบเทียบเหมือนเชือก ที่ร้อยจมูกโค

คน จูงเชือก นะเชือกไปไหนโคมันก็เดินตามไป อืม
ครับ เนี่ยเพราะนั้นดาวสองดวงนี้ก็จะเป็นพลัง สำคัญที่จะชี้นำ อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังจะชี้นำอยู่อีก

ก็ไม่ต้องตกใจมันเป็นอย่างนี้
พระจันทร์เนี่ย นะฮะสถิตราศี กรกฎ
กรกฎนี่จะตรงข้ามกับราศีมังกร ค่ะ
ราศีมังกรเนี่ยเป็นภพกรรมะ
หมายถึงการบริหารราชการแผ่นดิน
ครม.คณะ รัฐบาลนั่นแหละ อ่า อ่าอ่า

เพราะฉะนั้นพระจันทร์เนี่ยอยู่คนละฝั่งเนี่ยนะ นะ อืม

เพราะพระจันทร์อยู่ ตรงราศีกรกฎ ค่ะ

พระจันทร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล

การเมืองก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะ ส่วน อ่า
สภา นะฮะแล้วก็ อืม
มาดูไอ้ดาวสภา อา ดาว

ติหรือผิดปกติ

เนี่ยเพราะนั้นนักการเมืองไทยเลยมีภาพของราหู

เมาเมาเทาเทาติดตัว
เนี่ยเพราะฉะนั้นสภา นิติบัญญัติ
สภาออกกฎหมายการกำหนดนโยบายของชาติ ครับ
ก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของราหู มฤตยู
เพราะฉะนั้นท่านก็คงจะเห็นภาพนะ ใช่
แต่ราหูไม่ได้อยู่องค์เดียวนะนั่นน่ะ นะ ครับ
ลาหูมีดาวพระพุธ กับดาวพระศุกร์กุมอยู่ด้วย
นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ราหูเป็นเจ้าเรือนที่ สิบเอ็ด

ลาภะก็คือการจัดเก็บภาษีอากร รายได้ อืม
ผลประโยชน์ นะฮะ อืมอืมอืม
มิตรผู้ให้ความช่วยเหลือมิตรประเทศอะไรอย่างนี้
ท่านจะเห็นว่าราหูอยู่ในภพวินาศ
เพราะฉะนั้นเราก็มองบอกว่าโอ้ย เงินทองรายได้ผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ย
ไปอยู่ในภพวินาศ

เพราะฉะนั้นการใช้งบประมาณ
การใช้เงิน ใช้ผลประโยชน์ ค่ะ
บางทีอาจจะไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควร

มันก็ผูกติดอยู่กับดวงเมือง นะครับ

ดาวเจ้าเรือนการเงินการคลัง

พระศุกร์เนี่ยเป็นผู้ปกครองตรง ราศีพฤษภ อืมค่ะ
ราศีพฤษภเป็น เรือนกระดุมพระ ของดวงเมือง อืม

การปริวัติเงินตราเรื่องการเงินทั้งหลาย อ่าอ่าอ่า

อะไรอย่างเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นพระศุกร์จะเห็นว่าท่านวางไว้ให้เป็นมหาอุด

มีทรัพยากรธรรมชาติ
มีรายได้ผลประโยชน์เนี่ยเยอะ นะ อ่า
แต่ก็ไปเก็บรวมไว้กับราหูเห็นไหม
แล้วก็อยู่ในภพวินาศของดวงบ้านดวงเมืองด้วย
มีนาดาวเสาย้ายในรอบ สามสิบ ปีจากมังกรไปสู่ราศีกุม
สถานการณ์การเมืองเป็นไงบ้างครับอาจารย์
พระเสาร์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในทางการเมือง ครับ
เพราะพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนชะตาที่สิบ
แต่การที่ดาวเสาร์ย้ายราศี นะฮะจากราศีมังกร อืม อืม
ซึ่งเป็นเกษตร เข้าไปสู่ราศีกุม ครับ ใช่
ราศีกุมก็เป็นมูลเกษตรนะ ครับคือ
เป็นเกษตรดั้งเดิม เกษตรแท้ อืม
นะฮะ เพราะนั้นพระเสาร์ก็ยังให้คุณ
แล้วภพที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่
หรือโคจรเข้าไปอยู่ใหม่เนี่ยเป็นภพลาภะ
ลาภะแปลว่าความสำเร็จ อืม
แปลว่ารายได้แปลว่าผลประโยชน์ นะฮะ อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าแปลให้ตรงจุด
เพราะฉะนั้นก็จะมี การบริหารราชการแผ่นดิน
ที่นำมาซึ่งผลประโยชน์

นำรายได้เข้ามา เนี่ยสู่ดวงเมืองไง

มีทั้งบนดินและใต้ดินนั่นแหละ เนี่ย อ่า
แต่พระเสาร์เนี่ยปกติก็น่าจะบนดิน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลนี้กำลังจะหมดสมัยนะฮะ ครับ
คำถามก็คือเขาจะอยู่ครบสมัยไหมอาจารย์

ที่เคยศึกษามาเนี่ย
พระเสาร์อยู่ตรงนี้มักจะมีการเปลี่ยนแปลง

และการเปลี่ยนแปลงนั้นปกติจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบธรรมดาไง
ไม่ใช่ปรับครมเล็กๆน้อยๆ
มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
เพราะพระเสาร์เนี่ยมีวงรอบสามสิบใช่ไหมที่เคยเรียนใช่
ใช่ เนี่ยเพราะนั้นเราก็เอาสามสิบลบแต่ละวงรอบ ครับ

เราก็เจอภาพพฤษภาธมิฬ
แล้วลองเอาสามสิบลบ

ก็ไปเจอเสียของพระวิหารในปีนั้นเนี่ย
แล้วก็เกิดอะไรอีก
ก็เกิดการแบ่งแยก นะของคนในชาติเนี่ย อา ใช่

สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ใช่
แล้วก็มีการตั้งกองกำลังปลดแอก ใช่
ต่อสู้แย่งอำนาจรัฐ
แล้วขณะที่เสาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ในปี ศูนย์ห้า และต่อ ศูนย์
มันก็เกิดวาตภัยที่แหลมตะลุมพก ใช่
แล้วก็ จอมพลสฤษดิ์
ซึ่งครองอำนาจอยู่ก็ถึงแก่อนิจกรรม ใช่

วงรอบมันจะคล้ายๆปีหน้าเหรอ อ่าค

คล้ายที่จริงผมก็พูดมา

หนึ่งมีนามันจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง
เกิด ขึ้น ที่ สำคัญเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของประเทศชาติ

เพราะนั้นเราผ่านการประชุมเอเปกไปแล้ว

แล้วมันจะมีอะไรอื่นๆอีกไหม
ในกรณีที่เสาเป็นกาลกินีจร

แต่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ที่ทำให้
เกิดการเปลี่ยนแปลงและประชาชนอาจจะตื่นเต้นหน่อย
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยในทุกวงรอบสามสิบปีมันเป็นอย่างนั้น
นะ นะฮะเพราะนั้นรอบ นี้ นะที่ผ่านมาตื่นเต้นไหม ค่ะ อืม

ตื่นเต้นมากแปดปี นี้ก็น่าตื่นเต้น นะ ใช่ ตื่น เต้น
อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะของดาวยกย้ายใหญ่ก็คือแปดมีนานะฮะ
ดาวมฤตยูย้ายจากดวงเมือง

มฤตยูเนี่ยในโหราศาสตร์ของไทยเนี่ยถือเป็นดาวอาเพศ
อาเพศเนี่ยคือไม่รู้เหตุ อ่า
ไม่รู้สาเหตุอยู่ๆมันก็เกิด

แล้วการ โคจรของ
พระมฤตยูในครั้งนี้
เป็นการโคจรในลีลาที่ถอยหลัง
เพราะมฤตยูเนี่ยจะอยู่ราศีเมษ

จากนั้นก็เข้าไปสู่ราศีพฤษภ
เรือนการเงิน การคลัง ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่เรือนการเงินการคลังยาวเลย

จะย้ายออกวันที่สิบแปดเดือนกรกฎา

สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โหอาจารย์

ก็คงจะ เกิดการเปลี่ยนแปลง
ในระบบการเงินการคลัง ครับ

การค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ นะครับ ครับ โอ้ โห

ใช้ระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ใหม่ขึ้น
ผมย้ำอีกทีเป็นไม่ใช่การเงินการคลังแบบสมัยก็อาจจะเป็นเงินตราแบบดิจิตอลใช่หรือไม่อย่างไร อ่ามันก็

เพราะใช้นวัตกรรมนะ นะฮะ อ่า

สมัยใหม่เข้ามานะครับ
แต่ที่เรากำลังสนใจคือมฤตยูถอยหลังมาทับดวง เมือง ใช่

การถอยหลังมาทับดวงเมืองเนี่ย ปกติมันก็จะมีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ

เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการซ้ำ ซ้ำแบบ เดิม ครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า ช่วงมฤตยูอยู่ราศีเมษเรามีโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม

ตายบนท้องถนนด้วย ตายตามตรอกซอกซอยตามแบบอนาถาด้วย เออ เอ
พอตอนหลัง นะฮะค่อยเบาบางลงจนกระทั่งมฤตยู ย้ายราศี
จากราศีเมษ ที่ทับลัคนาเมือง ไปสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือนการเงินการคลัง อืม อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เกิดมฤตยูกำลังจะถอยหลังเข้ามา
ตรงราศีเมษอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
เพราะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้ เจ็บสุขภาพอนามัยระวังตัวนะ สุขภาพ เนาะ อาๆ
การป้องกันนะล้าง มือสม่ำเสมอฉีดแอลกอฮอล์นะอ่า นะครับ
หน้ากากสองชั้นก็ดีนะอาจารย์นะ มันจะกลับ มาใช่ไหมอ่าอ่า นะครับ
ก็ต้องระวังไง นะฮะเพราะนั้นการถอยหลังนะก็คือการซ้ำที่เดิม ค่ะ รอย

นะเหมือนกับรอยไถนา ไถไปแล้วครั้งนึงแล้วก็ไถอีกครั้งหนึ่งไง อืม ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเรื่องเก่ามันก็จะปรากฏ โอ้โห
เราก็มีหน้าที่ในการ ศึกษาทบทวนตรวจสอบ เพื่อแก้ไขนั่นเอง ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์บอกมาเนี่ยฮะในปีหน้า
จะนำไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าหรือสิ่งที่มันเลวร้ายกว่าฮะอาจารย์
มันมีสิ่งที่เลวร้ายก็มี นะฮะ นะแล้วก็สิ่งที่ดีกว่า อืม
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคต นะฮะ ลีลาการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
มฤตยูเนี่ยมักจะทำลายของเก่า นะฮะ เพื่อสร้างของใหม่
เพราะฉะนั้นระเบียบ ระบอบกฎเกณฑ์เก่าๆก็ ต้องมีการปรับปรุงนะ อืมครับ ฉีกรัฐธรรมนูญอีกแล้วเหรอ?
มีการปฏิรูป นะฮะมีการปฏิรูป มีการ ปฏิวัติ มันก็ เป็นได้ เกี่ยวกับฉีกรัฐธรรมนูญไหมโอ้โ ห
มันก็จะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญก็คือราหู
ราหูเราถือเป็นบาปพระเคราะห์ใช่ไหม นะฮะ ใช่
ก็ทับลัคนาเมืองและทับพระอาทิตย์เนี่ย
เพราะนั้นถ้าใช้โหราศาสตร์ได้เป็นประโยชน์ ในการเตือนภัย ค่ะ
ก็บอกว่าภาพปรากฏที่เห็นเห็นบาปพระเคราะห์ สององค์ นะขนาดใหญ่ทั้งสององค์เลย ก็คือ ค่ะ
มฤตยูกับราหูเนี่ย ทับลัคนาเมือง โอ้โห
เพราะนั้นพอเห็นภาพอย่างนี้ก็ก็เป็นเครื่องเตือนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องภัยธรรมชาติ อ่า
เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย ก็น่าจะสำคัญ

ภัยธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะมีได้หลายรูปแบบ ครับ
ราหูผ่านราศีเมษเนี่ยเกิดเรื่องทุกครั้ง
ราหูมีวัตตะสิบแปดปีนะ
ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านลองเอา สิบแปด ลบสิ

เข้าประเทศไทยคนไทยตายตั้ง หกเจ็ดพันคน ใช่
สูญเสียชีวิตทรัพย์สินมากมาย
แต่ในคราวนี้เนี่ยมันน่าจะ น่าจะรุนแรง

เพราะว่าดาวที่มาทับ มีถึงสองดวงไง เนี่ยโอ้โหอาจารย์
ก็คือหนึ่งมฤตยูที่ถอยหลังเข้ามา ครับ

แล้วอยู่ราศีเมษถึงเดือนมีนาใช่ไหม

ในขณะที่ราหู โคจรอยู่ตรงราศีเมษเช่นกัน ค่ะ
แล้วราหูเนี่ยกำลังจะอยู่ท่ามกลาง
อยู่ระหว่างลัคนาเมืองกับพระอาทิตย์ในดวงเมือง
เพราะนั้นอีกหน่อยพระราหูก็ต้องไปทับพระอาทิตย์
ค่ะ นะฮะ เพราะนั้นเนี่ย
แล้วเกิดมาทับ พระอาทิตย์

เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการสูญเสีย ครับ
การสูญเสียประชาชน

ประชาชนจำนวนมาก และก็บุคคลสำคัญอะไร ค่ะ
เพราะนั้นรอจังหวะที่ราหูพ้นออกไป อืม

ร็วๆก็แล้วกัน ใช่ สิบเจ็ด ตุลานะ

เพราะนั้นผู้นำคนใหม่เนี่ย
น่าจะมีบุคลิกใหม่นะ

บอใบไม้ปอปลาพอพาน อืม

คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะฮะ
ก็มีแววนะคล้ายๆกับ

สำคัญ นายกรัฐมนตรีถึงไหม
เพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนนี้

ก็ประมาณนั้นแล้วกัน